ในวันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีจะร่วมสร้างประวัติศาสตร์

เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ไปติดตามบรรยากาศการเตรียมความพร้อมกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์
รายงานสดจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
คุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนอยู่หน้าขนาดนี้
คือสนามของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก นะครับ

คือเจ้าหน้าที่และทีมงานหลากหลายชีวิตเลยทีเดียวนะครับ
ที่วันนี้ลงพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อม
สำหรับกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีร่วมกับหลากหลายหน่วยงาน

น้อมรำลึกถึงองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในฐานะพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย
ที่ระดับความสูง สามสิบ กิโลเมตร จากผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ครับ

รวมถึงทีมถ่ายทอดสดจากสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการวางระบบทดสอบระบบ
รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างที่ใช้ในการถ่ายทอดสดช่วงเวลาประวัติศาสตร์
ที่คนไทยทั้งประเทศจะได้ร่วมกัน
้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย
วันพรุ่งนี้วันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ เราจะมีการปล่อยบอลลูนนะคะ
ซึ่งบอลลูนจะไต่ระดับความสูงจากพื้นดินศูนย์กิโลเมตร
ไปจนถึงประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะคะ
สิ่งที่พิเศษก็คือว่าในตลอดระยะทาง

ก็คือจริงเราจะเอาเป็นคำถวายอะไรนะคะ
แก่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะเอาขึ้นไปด้วยนะ
ซึ่งจะเป็นคำถวายอะไรที่ขึ้นถือว่าได้ขึ้นไปสูงที่สุด

แล้วก็จะมีการถ่ายสัญญาณเป็นภาพสดลงมา
รวมถึงเป็นการถ่ายภาพลงมาด้วยค่ะ

และช่วงเวลาที่ทำการปล่อยบอลลูนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนั้น
จะเริ่มปล่อยที่เวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
ที่นี่ครับสนามของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก จังหวัดสิงห์บุรี

สามารถที่จะเดินทางเข้ามาร่วมชมกิจกรรมนี้ได้นะครับ
ถ้าหากใครไม่สะดวกอย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับ
สามารถที่จะติดตามได้กันแบบสดในรายการชัดทันข่าวฮอลิเดย์ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันสดจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก จังหวัดสิงห์บุรีครับ